เรื่องรถบรรทุกกับรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนท้องถนนอยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันถ้าหากว่าเราเป็นทั้งคนขับรถบรรทุกและคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับ
พนักงานแบงค์คนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆรถบรรทุกค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยล้มลงแล้วก็ถูกรถบรรทุกทับเสียชีวิตในที่สุดค่ะ ฮะ
อีกแล้ว
เป็นรถพ่วงด้วยนะคะถึงแม้ว่า

จะพ้นไปแล้วมันก็มีพ่วงข้างหลังตามมา

สังเกตหลังเนี่ยจะมีแบบนี้นะคะ
มอเตอร์ไซค์กับรถบรรทุกแล้วจบ

นี่คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพตอนใกล้แปดโมง
ของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิต
ก็เลยไปค่ะที่ถนนเทิดพระเกียรติ
หน้าเต็นต์ขายรถใกล้ปั๊มน้ำมันปตทนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวชดานุษย์สุดคิดอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นพนักงานธนาคารธกสสาขาทุ่งสงค่ะคุณผู้ชม

เสียชีวิตในสภาพคร่อมรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
เนี่ยคันนี้ของเธอแล้วก็มีบาดแผลแตกที่ศีรษะ
มีแผลชะกันเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
คุณแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกสาวทำงานธนาคาร
ทกศสาขาทุ่งสงศ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน

แต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
กล้องวงจรปิดที่หน้าเต็นต์รถเนี่ยบันทึกภาพที่คุณผู้ชมเห็นได้

แต่เราไม่รู้ค่ะว่าทำไม รถมอเตอร์ไซค์ของเธอ
ถึงไปอยู่ข้างรถบรรทุกได้
พยายามจะเร่งเครื่องแซงรถบรรทุก

เกิดเบียดกับรถบรรทุกหรือว่าล้มเอง
ก็ไม่รู้ได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ส่วนรถบรรทุกคู่กรณีเนี่ยก็ไม่ได้หยุดรถค่ะ
คาดว่าคนขับก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการติดตามตัวนะคะ

นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์
อีกหนึ่งสถานการณ์ที่ต้องระวังไว้แล้วค่ะ
เพราะว่าเนี่ยภายในสองสัปดาห์ที่ฉันก็อ่านข่าวแบบนี้

อย่าพยายามขึ้นไปใกล้เขาเลยครับมอเตอร์ไซค์ นะฮะ
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้โอ้โหไม่คุ้มเลยกับชีวิตที่ต้องสูญเสียไปครับ